คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่ของหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
แม่บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวโทรศัพท์ไปหาแล้วบอกว่าไฟไหม้
เกือบตายแล้วจะตายอยู่แล้ว
คุณแม่ก็คือนางรจนาบุตรงามอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
ว่าลูกสาวมาทำงานกับแฟนที่กาซิโนแห่งนี้ได้ประมาณเกือบปีนะคะ
ตอนเกิดเหตุลูกสาวโทรศัพท์ไปบอกว่าไฟไหม้เกือบตายแล้ว
ลูกไม่มีเสียงค่ะฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
เหมือนกับกำลังสำลักควันอยู่
เสียงทั้งตกใจทั้งกลัวเสียงสั่นมาก
พอเจ้าหน้าที่นำลูกส่งโรงพยาบาล
คุณหมอไม่ให้คุณแม่เข้าไปนะคะ
แม่ก็ได้แต่รอภาวนาให้ลูกปลอดภัย
ไปรอหน้าโรงพยาบาลดูว่ารถกู้ภัยที่นำคนเจ็บมาส่ง

จนสุดท้ายมารู้ว่าลูกอยู่ที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ
แต่แฟนของลูกยังไม่เจอเลยค่ะ
อาการของลูกตอนนี้ร่างกายที่บริเวณใบหน้าและเท้า
มีบาดแผลจากความร้อนนะคะยังต้องอยู่ไอซียู
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ยังพูดไม่ได้ค่ะ
ต้องใช้วิธีการเขียนในการสื่อสารกัน
ลูกสาวก็ถามแม่ตลอดเจอแฟนหนูไหมเจอแฟนหนูไหมแม่
พอบอกว่ายังไม่เจอลูกสาวเสียใจหนักมาก
จังหวะการเต้นของหัวใจผิดปกติเลยค่ะ
ก็ต้องคอยปลอบใจกันอยู่ตลอดเวลา ก็ตามหน้าตามอะไรตามเท้า เพราะเพราะว่าเท้าลูก ที่แม่เห็นนะมันเหมือน มันมันมันมันไปอะมันไปแล้วก็ตามหน้า
ตรงจุดนั้นคือแม่เห็นแล้วแม่ก็เป็นลมทุกครั้ง ประมาณนี้รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ยิ่งแย่และยิ่งหาลูกไม่เจอนี่อีก
ก็ยิ่งหัวใจก็ยิ่งสงสารแม่เขา

ลูกสาวคุณแม่รอดออกมาได้แต่ว่าอยู่ห้องไอซียูนะฮะ
แฟนของลูกสาวหายไป ใช่ค่ะ

ชื่อนางนัทสิริบดินจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปี
แม่ของนางสาวยภานะฮะ
ตอนนี้ลูกสาวนี่ฮะ

ยังศูนย์หายอยู่ครับยังหาไม่เจอนะครับ คือคุณ นัทสิริเนี่ยบอกว่า
นี่คือลูกสาวนะฮะที่ชื่อยภานะครับยภาครุฑธารีนนท์ ลูกสาวเป็นคนเชียงใหม่มาทำงานที่กาซิโนแห่งเนี้ยที่ฝั่งปอยเปตกัมพูชาได้เกือบปีละ ติดต่อกันครั้งล่า
เมื่อยี่สิบเจ็ดธันวาคมก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน

ไม่มีรางสังหรณ์อะไรจนวันเกิดเหตุแม่บอกแม่ก็ไม่ทราบข่าวนะ
เพราะว่าไฟไหม้มันกลางดึกจนมาเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ
น้องสาวมาบอกตอนเก้าโมงบอกว่าเนี่ยที่โรงแรมที่กาซิโนที่
ยาพาเขาทำงานเนี่ยไฟไหม้นะ แม่บอกตอนนั้นใจไม่อยู่กับตัวแล้วนะฮะ
แม่เก็บข้าวเก็บของขับรถจากเชียงใหม่ พุ่งตรงมาสะแก้วเลย
ใช้เวลาขับรถสิบหกชั่วโมงกว่า แล้วก็เดินทางมาถึง
ซึ่งตั้งแต่มาถึงจนถึงขณะนี้นะฮะที่คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
คุณแม่บอกแม่ยังกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะฮะอยากจะเจอลูก
เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกอยู่ไหนฮะ ไม่รู้ว่าลูกเป็นตายร้ายดียังไง
ใครไม่เจอกับตัวคงไม่รู้มันเจ็บเกินกว่าที่จะบรรยาย
ตอนนี้อยากเจอลูกสาวมากไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนก็แล้วแต่
แต่แม่ก็ยังมีความหวังที่อยากเจอลูกนะฮะ
ตอนนี้ได้บอกอัตลักษณ์ของลูกสาวไปกับศูนย์ประสานงานทั้งหมดไปแล้ว
ว่าลูกสาวมีตำหนิตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
อย่างน้อยแม่บอกว่า ให้เจอร่างลูกอีกครั้งก็ยังดี
เราไม่รู้ว่าลูกเราจะอยู่ในสภาพไหน เราก็ได้แต่มองได้แต่คอย
ก็แค่นั้น ทำอะไรไม่ได้
แม่มาถึงตีสองพักไม่กี่ชั่วโมงแม่ก็มานี่แต่

เขาดีค่ะเขาก็บอกให้คอยทำอะไรไม่ได้

ได้ยื่นทุกอย่าง พี่โบมันจะมีลายศักดิ์
ศักดิ์เนอะใช่บอกทุกอย่าง
เห็นแววตาของคุณแม่แล้วก็รู้เลยว่าคุณแม่เนี่ยกำลังเฝ้ารออยู่เลยนะฮะ
เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ